เงินกู้นอกระบบที่เพชรบุรีโหดเหลือเกินนะฮะ
ชายชะกันสามคนบุกไปทวงหนี้จากคุณป้าเจ้าของร้านขายของชำ

ข่มขู่จะเอาเงินบอกไม่กลัวตำรวจนะฮะ
โหเจ้าของร้านเขาบอกเขากลัวมาก กลัวจะต้องปิดร้านหนีเลยอะ อืมค่ะ
ไม่ได้ไปหาทำไมอะไปหามามันต้องได้บ้า

สองร้อย สองร้อย

เช้าหนึ่งร้อยเย็นหนึ่งร้อย ไม่ได้ไม่ได้

ดีเอาดีมาแล้วหัก ไม่ได้ไม่ได้ของคนอื่นเขา
เอาไม่ได้นะ เอาไม่ได้นะ ของยาก

ว่าของก็เอาของคนอื่นมาขายอะไรต่ออะไรใครก็มามาพูดกับเขาเลยเนี่ย ว่าของเป็นของใครอะไรต่ออะไรเออ เนี่ย พี่เอารถไอ้ แคทมาเลย

จะคุยนี่ไง เดี๋ยวเข้ามา
หรอป้า ป้า เขาจะไปแช่ของ
ในร้านของป้าแค่นี้ เจ๊งเขา เจ๊ง เท่า ไหร่อะ แต่ ลูกจ้างเขาขาย อ่าน่ะเจ๊งห้าหมื่นแล้ว ตังค์ไปไหน ฮะ เนี่ยเขาเจ๊งเขา ป้าห้าหมื่นทำไมเอาไม่เอา มาใช้หนี้ผมอะอ่า ตัง ก็ใช้ หนี้ใช้สิน เออตังใช้หนี้

นี่ชายชะกันสามคนนี่หนุ่มแน่นทั้งนั้นนะครับ

คือเอาละแน่นอนว่าเป็นหนี้ต้องใช้หนี้

เอาเช้าร้อยหนึ่งเอาค่ำร้อยหนึ่งก็ได้

พอป้าบอกนี่ของญาติเขาโอ้ไม่ใช่ของป้านี่

กับทางนู้นทางนู้นบอกเอาเซ้งอยู่ห้าหมื่น

ผู้ชายสามคนนะฮะ ขับรถเก๋งสีขาวมาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ อ่านี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
เบนนะฮะเจ้าของร้าน อายุหกสิบเก้าปีนะครับป้าเบนชื่อจริงชื่อนางไพฑูรย์นะฮะ
เป็นร้านขายของชำที่ชะอำเพชรบุรีนะครับมาพูดจาข่มขู่นะเข้ามาในร้านมีช่วงหนึ่งทำท่า
คล้ายมาเปิดลิ้นชักเก็บเงินของที่ร้านด้วย ยังจะพยายามจะเอาขวดเหล้า ที่อยู่บนชั้นวางขายของไปด้วย
สุดท้ายป้าเบนต้องโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะ อืม พอเห็นป้าเบนโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งพวกนี้ก็ขับรถออกไป
ป้าบอกโอ้โห กลัวเลยอะกลัวเลยอะ ต้องปิดร้านหนีเลยตอนเนี้ย

ของเรานะครับไปคุยกับป้าเบนนะฮะป้าเบนบอกว่ารู้จักแก๊งเงินกู้ผ่านใบปลิวนะ
นี่ที่ร้านนะฮะ ตอนนั้นต้องการใช้เงินหนึ่งหมื่นบาท เอามาเป็นทุนซื้อของเข้าร้าน
ป้าเบนบอก ก็ไปเห็นใบปลิวแก๊งเงินกู้ก็เลยโทรหาเบอร์ที่อยู่ในใบปลิว
แล้วก็มีคนมาที่ร้านเป็นคนที่อยู่ตามเบอร์นั่นแหละ ชื่อนายมานพ มาถึงก็ตกลงกันนะ
เมื่อเจ็ดกรกฎาคมป้าจำได้มาทำสัญญากันที่ร้านป้าเบน กู้หนึ่งหมื่นตอนนั้นถูกหักห้า
เป็นค่าเอกสาร และอีกห้าร้อยบอกเป็นดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายวันแรก สรุปกู้หนึ่งหมื่นได้เงินเก้า
ค่ะ แต่ยอดหนึ่งหมื่นนะยอดหนึ่งหมื่น โดยแก๊งเงินกู้ให้เวลาผ่อนดอกวันละห้าร้อย
รวมยี่สิบสี่วันไม่รวมเงินต้น คือดอกห้าร้อยยี่สิบสี่วันเนี่ยเท่ากับเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน
ไม่รวมเงินต้นอีกหนึ่งหมื่นเท่ากับว่ากู้หมื่นนึงได้จริงแค่เก้าพัน
แต่ต้องใช้เขาสองหมื่นสอง โอ้โห ป้าบอกนี่ป้าส่งไปแล้วเนี่ยป้าจำได้ห้าพันนะ อื้อฮือ
แต่หลังจากนั้นขายของเริ่มไม่ดีบางวันมีส่งให้แค่ร้อยสองร้อยบาท
เขาจะเอาวันละห้าร้อย บางวันไม่มีเลย แก๊งเงินกู้ก็ส่งคนมาที่ร้านทุกวัน
จนบางวันต้องปิดร้านหนี แล้วนั่งรถไฟหนีไปอยู่ถึงกรุงเทพนู่น
ปิดทีสักสามวันแล้วค่อยกลับมาเปิดร้านเมื่อวานกลับมาเปิดร้าน
เออเหมือนรู้ ปิดหนีไปสามวันกลับมาเปิดวันแรก มาเลยตามคลิปเลย อืม ค่ะ
มาถึงมาข่มมาขู่ จะมาดึงผ้ากันเปื้อนจะดูเงินที่อยู่ในผ้ากันเปื้อน
ป้าก็ไม่ยอม มีอยู่คนนึงจะคว้าเอาขวดเหล้าบนชั้นขายของไปอีก
ป้าก็ไม่ให้บอกนี่ของคนอื่นเขานะไม่ใช่ของป้าทั้งหมด
ขู่ว่าที่ร้านมีกล้องวงจรปิด ไอ้พวกนี้บอกไม่กลัวกล้อง ไม่กลัวตำรวจด้วย อืม

บ่อยจ้ะบ่อย บ่อยมาก บ่อยมากเลย บ่อยมาก
แบบว่าเราห่วงหลานคนเดียวเท่านั้น
คือเขาเป็นเด็กออทิสติกอะเนอะ สงสารเขา ตายไม่ได้
สงสารก็ไม่มีใครเข้าใจเขาไง ไม่มีใครเข้าใจเขา
นี่ฮะคุณป้ากลุ้มเลย
มีคุณป้าที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ร้านติดกันนะครับ
บอกแก๊งเงินกู้แก๊งนี้มาเกือบทุกวัน
มาถึงก็มาทวงเงินทวงไม่ได้นี่โอ้โหคมคู่
เห็นป้าป้าเบนเนี่ยแกอยู่คนเดียวนี่ก็โหเห็นแล้วก็สงสารเหลือเกิน
ก็เลยต้องมาคอยเป็นเพื่อนเวลาที่มีแก๊งเงินกู้มา
ก็ยังดีที่ไอ้พวกแก๊งนี้ก็ส่วนมากจะมาจะเสียงดังแนวข่มขู่
ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายหรือว่าทำลายข้าวของ
แต่แม่เขาก็เลยไม่ได้ทำมาหากินเลยทีนี้
แต่มากันขนาดนี้ป้าแกก็อายุเยอะตัวเล็กคนเดียวอะ
หยิบข้าวหยิบของจะหยิบขวดเหล้าไปด้วย
คือถ้าอยากให้เขามีเงินใช้หนี้ต้องให้เขาทำมาหากินนะ
นี่ปิดร้านหนีสามวันแล้วถึงจะเปิดอะไรอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะหลังจากที่สภ.ชะอำทราบข่าวนะครับ
ทำงานให้ทันทีเลยนะฮะตำรวจไปจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
แก๊งเงินกู้สามคนนี้ที่มาข่มขู่ทวงเงินจากป้าเบนนะฮะ
แล้วก็เชิญตัวคุณป้ามาชี้ตัวด้วยนะครับ
เชิญตัวผู้เสียหายมาชี้ตัวด้วย
แล้วก็คุมตัวไปที่สพชะอำ
ควบคุมตัวไว้นะฮะเพื่อดำเนินคดี
ป้าเขาติดหนี้พี่นานหรือยังครับ อยากจะพูดอะไรไหม ตอนนี้ป้าเขาเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เมื่อวานเราได้
มีการข่มขู่เขาไหมครับ อยากจะขอโทษเขาไหมสำนึกผิดหรือยังที่ทำไป มีอะไรอยากจะพูด
สามคนนี้ไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราก็นี่ฮะ
ไปที่สพชะอำถูกคุมตัวมาแล้ว
พยายามจะถามว่าเออตกลงเงินที่ป้าเขากู้ไปเนี่ยเหลือเท่าไหร่
เห็นป้าบอกใช้ไปแล้วเนี่ยน่าจะห้าพันแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหาสามคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีสาม ข้อหา นะครับ ก็คือ ทำธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อวานเรา ได้มีการ ข่มขู่เขา ไหมครับ
มีข้อหาเก็บดอกเบี้ยในอัตราเกินที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ทั้งสามคนไม่มีใครชื่อมานพนะ

อันนี้น่าจะเป็นพวกที่ใช้ให้มาทวงเก็บดอก